ที่อุดรธานีนะฮะเขาไปจับโจร

นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ดสิบสองนะครับ

ในจังหวัดอุดรธานีด้วย
จับภาพขณะที่นายนัทพงศ์ก้อนวิมล
หรือว่าเขาชื่อรีจอยซ์นะแหมชื่อเขาเท่แล้วกัน

เดินไปงัดแงะประตูห้องเรียน
เป็นห้องเรียนของเด็กอนุบาลคุณผู้ชม
แล้วไปเอากระปุกออมสินของน้องอนุบาลไป

เสร็จจากโรงเรียนนี้ปุ๊บไปก่อเหตุอีกหนึ่งจุดคือ

ในคืนเดียวกันไปงัดสองโรงเรียน
ตำรวจโรงพักเมืองอุดรธานีก็สามารถจับตัวได้
ขณะที่เขาปั่นจักรยานกลับบ้านวันที่เจ็ด

ก็สวมเสื้อตัวที่เขาใส่ไปงัดโรงเรียนนี่แหละ
สวมเสื้อใส่อยู่เหมือนตัวเดิมอยู่เลย
แล้วก็ของกลางได้เงินเนี่ย

เสร็จแล้วประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ บาท

ย้ำว่าเด็กอนุบาลนี่คุณขโมยเงินเด็กอนุบาล
ที่เขาหยอดเหรียญใส่กระปุกออมสิน
ผู้ต้องหาบอกว่าก็ทำงานเป็นช่างทาสีแหละ
แต่ว่าระยะหลังไม่มีงานทำเลย
เงินไม่มีก็เลยตะเวนขี่รถจักรยานนี่แหละ
งัดแงะตามโรงเรียนต่างช่วงดึกนี่แหละ

โดนงัดโรงเรียนเทศบาลไปเนี่ยสองครั้ง

เคยเรียนด้วยงัดไปหนึ่งครั้ง

รวมทั้งเงินในกระปุกออมสินของน้องด้วย

ตำรวจก็เลยนำตัวไปดำเนินข้อหารักทรัพย
ในสถานที่ราชการในเวลากลางคืนนะครับ

มีมือมีเท้าสมบูรณ์แบบทำงานดีกว่า

เป็นการออมเงินไปเอาของเขามาก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้ว